หนึ่งเรื่องอยากฝากรัฐบาลแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาดเหมือนกัน

มีน้องฟินเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบ
ไปเล่นกับเพื่อนที่บวชเป็นเนรอยู่ในวัดที่นครพนม

แล้วปรากฏว่าอยู่ในปลิว
ติดยาบ้าธาตุยาไม่รู้คลุมคลั่งอะไรมา
ถือด้ามเสียมวิ่งขึ้นมา
แล้วเอาไม้เนี่ยทุบตีที่ศีรษะน้องฟิน
จนตอนนี้น้องอาการเป็นตายเท่ากันนะคะ

ขอให้ผู้ต้องหาเนี่ย

เพราะตอนที่ตำรวจจับได้แล้วตอนสารภาพเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมขนาดไม่ใช่ญาติน้องฟินอะ

ผู้เคราะห์ร้ายก็คือน้องฟินนะคะเด็กชายอายุเก้าขวบค่ะ
ชาวอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
ถูกในปลิววัยยี่สิบหกปีเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ทำร้ายจนน้องเนี่ยอาการสาหัส
ด้ามเสียมทุบตีจนสลบคาที่ที่ระเบียงกุฏิเจ้าอาวาส

คุณพ่อบอกน้องอาการสาหัสมากเลือดข้างในสมองยังไม่รู้สึกตัวเลยอะค่ะ
คุยกับสามะเนรต้นกล้าเพื่อนของน้องฟินนะคะ
เล่าบอกว่าเล่นกันอยู่บนกุฏิเจ้าอาวาสกับเพื่อนประมาณสักสี่ห้าคนนี่แหละ
อยู่ในปลิวก็คลุ้มคลั่งตะโกนเรียกหาคนในวัด
เด็กได้ยินเสียงเออะโวยวายก็เลยเหมือนกับชะโงกหน้าดู

ในกลิวเนี่ยกำลังถือไม้ยาวหนึ่งเมตรวิ่งขึ้นบันไดมาทางกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ
ทุกคนก็วิ่งหนีตายกันแตกกระเจิงเลย
ปรากฏว่าน้องฟินวิ่งช้าสุด
ก็เลยโดนในปลิวเอาไม้เนี่ยทุบทุบตีตีจนน้องอะสลบคาที่ไปเลยค่ะ โอ้โห น้องเน

ต้นกล้าแสดงว่าถ้าหนีบ่ท่านนี่มันน่าสิตีบ่ทุกคน

น่าจะไม่ได้ตีครับน่าจะเรียกตีครับ

เป็นหยังคือไปตีน้องอย่างน้องน้องฟิน

เพราะว่าน่าจะ ค้อนมันน่าจะจะถึงตรงนี้เลยเรียกตีครับ ตำรวจ
สพพลสวรรค์ก็จับตัวในปลิวได้นะคะ
ตอนตรวจค้นร่างกายเจอยาบ้าสามเม็ดและยังเมายาอยู่ด้วยตอนโดนจับน่ะ
ตำรวจแจ้งสองข้อหานะคะ มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพ แล้วก็ข้อหาพยายามฆ่า ก็ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนม พ่อกับแม่ของนายปลิวพูดชัดเจนมากค่ะ ไม่ประกันตัว
ให้ได้รับโทษตามกฎหมายแล้วเสียใจมาก
ลูกติดยามาหลายปีเคยพาไปบำบัดก็แล้วมันไม่หายเลย
ไปทำงานต่างจังหวัดกลับมาไม่ถึงเดือนเอง
พ่อกับแม่บอกอยากจะขอโทษครอบครัวน้องฟินมาก
ทีนี้สื่อก็ไปถามนี่นี่ปลิวเนี่ยอยู่ในห้องคุม
อยู่ในรถคุมตัวผู้ต้องหาใช่ไหมคะ
ก็ถามว่านี่รู้ไหมเนี่ยว่าตีเด็กเขาเกือบตายเนี่ย
รู้อะไรบ้างไหมเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังนะคะ รู้ตัวยังหนุ่มว่าทำอะไรลงไป รู้แล้วเหรอทำอะไรไปมั่ง รู้ตัวน่ะ ฮะ รู้ตัวทำอะไรบ้างบอกสิ ทำอะไรก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับตีหัวเด็ก คนคนอื่น อืม เหรอ อยากจะบอก
กับพ่อแม่ของเด็กไหม ในใจก็ไม่อยากทำหรอก พลาดไปแล้วขอโทษ ขอโทษเนาะ ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วใช่ไหม รู้สึกวันนั้นเสพยาไปกี่เม็ด เม็ดเดียวใช่ไหม ครับ เม็ดเดียว
โอ้โห เห็นไหมคะคือต่อให้ไม่ใช่ญาติน้องฟินฟังแล้วก็แบบ
มีความรู้สึกนะขึ้นนะมันขึ้นเหมือนกันนะคะ
แล้วคือท่าทีในการขอโทษใจก็ไม่อยากทำหรอกครับ

ไม่มีเลยนะคะ ครอบครัวเลยบอกว่าเอาให้หนักอย่าให้ได้ต้องออกจากคุกมาอีกเลย
เพราะนี่หลานเขาลูกเขาไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเป็นตายเท่ากันยังไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้จะพูดอะไรจริงปู่เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ฝากรัฐบาลด้วยจริงเพราะว่าทุกวันนี้ที่เรามีข่าวอ่านกันเยอะแบบนี้เนี่ย ใช่ค่ะ